กรกฎาคมเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ
กระทรวงวัฒนธรรมค่ะเขาก็ได้จัดมอบรางวัล
ให้กับคนที่ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องได้ดีเด่น
แล้วคนบันเทิงค่ะได้รางวัลกันเยอะเลยค่ะ

จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ

โดยสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์
กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม
เพื่อยกย่องคนในวงการเพลงที่มีผลงานดีเด่นด้านภาษาไทย

ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชาย

ขณะที่หนูนาหนึ่งธิดาคว้ารางวัลชมเชย
ประเภทผู้ขับร้องเพลงไทยสากลหญิงในเพลง
อย่าให้ความหวังทั้งๆที่เป็นไปไม่ได้
ส่วนรางวัลชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย
ก็ตกเป็นของกุ้งสุธิราชจากเพลงธาตุมนต์คนดี
นอกจากนั้นยังมีเบนชะลาทิศพวงเชิญยิ้ม

งานนี้ทั้งแกงส้มและหนูนาก็ขอเป็นตัวแทนผู้รับรางวัล
ฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
และเหมาะสมกับกาลเทศะค่ะ
ดีใจนะครับเพราะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่
ผมว่าสำหรับผมมันมีความหมาย
เพราะว่าเราเป็นคนแต่งเพลงทำเพลงด้วย
สไตล์เพลงมันไม่เกี่ยวที่กับการที่เราใช้ภาษาไทย
ซึ่งโอเคทุกวันนี้มันมีการพยายามทำเพลงไทย
ให้มันดูอินเตอร์มากขึ้นแต่ว่าผมก็ยังยืนยันว่า
การร้องเพลงไทยในธรรมนองที่อินเตอร์
มันสามารถทำให้ภาษาไทยชัดได้แน่นอน

แต่ถ้าเกิดเวลาเราทำออกไปแล้วมีคนเล็งเห็นเลย

มันเป็นสิ่งผลพลอยได้จากการกระทำของเรามากกว่า

เราก็อยากให้คนอื่นได้รับกันเยอะมากกว่า

อยากจะฝากถึงเด็กน้องนะครับ
ที่คิดว่าอยากจะทำอาชีพนี้

จงจำไว้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ